จรใจบาปค่ะที่จังหวัดนครราชศรีมา
ยกตู้บริจาคไปแบบหน้าตาเฉยเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสองนะคะ
ของคืนวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
และเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในวัดคีรีวัน
เขตเทศบาลเมืองปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา เนี่ย ยกไปลากไปแบบนี้เลยแล้วกล้อง โอ้โห
ก็จับภาพได้ชัดเจนเลยขณะที่คนร้ายเนี่ยเป็น
ชายนะใส่เสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นมาทำลับๆล่อๆอยู่ที่จุดที่กราบไหว้พระพิฆเนศเสวยสุขอะค่ะ
จากนั้นก็ทำการเคลื่อนย้ายตู้บริจาคค่อยช่วยกันมากันสองคน

อีกรายนึงที่ช่วยกันเนี่ยคือสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น
แล้วก็ช่วยกันยกตู้บริจาคออกไปเลย
ซึ่งโจรสองรายนี้ไม่ได้ยกตู้บริจาคไปไหนไกลเลยนะคะ
แต่ว่ายกมาไว้ตรงบริเวณนอกสารา

วิ่งไปขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาค่ะ
มาจอดไว้จุดที่ขนตู้มาวางอะ อ๋อ

แล้วยังไงคุณผู้ชมสังเกตดีนะ
ที่มาขโมยตู้บริจาคไม่ได้มากันสองคนค่ะ
ถ้าสังเกตจากกล้องวงจรปิดดีแต่มีถึงสามคน

เหมือนเขาทำกันเป็นขบวนการ
จากนั้นนะโจรทั้งสามคนก็ช่วยกันเข็นเข็น
ตู้บริจาคเนี่ยไปขึ้นรถจักรยานพ่วงข้างจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
แล้วก็ขับหลบหนีไปเลยคือตู้มันหนักค่ะคุณ
น้องใบตองสังเกตนะ รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับขี่ อืม
ผ่านไปผ่านมาก็มีนะประชาชนที่เขาผ่านไปผ่าน

เออก็ยังจะกล้าทำกล้าขโมย
ทางหลวงพี่บัวพระมหาอาทิตย์อภิวัตโน
ท่านเป็นเลขานุการวัดคีรีวัน
ท่านเล่าว่าตู้บริจาคที่คนร้ายขโมยไปเนี่ยเป็นตู้บริจาคหลักของทางวัดเลยนะ
แล้วก็ตั้งมานานกว่าสิบปีแล้ว
ทางวัดเนี่ยจะเปิดเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
โอ้โหต้องบอกว่าภายในตู้บริจาคเนี่ยค่ะ
มีเงินบริจาคทั้งค่าน้ำค่าไฟแล้วก็กิจกรรมในวัด
จากผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนับแสนเลยนะคะ
เพราะว่าตู้ค่อนข้างใหญ่เนอะอย่างที่เราเห็นแล้วน่าจะมีน้ำหนักเยอะด้วย
เพราะคนร้ายเนี่ยนำรถจักรยานยนต์มาแบกไปเลย
ตอนนี้ทางหลวงพี่บัวก็แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรปากช่องนะคะ
พร้อมกับขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับโจร
ใจบาปให้ได้โดยเร็วเพราะว่าอย่างที่บอกแหละ

แล้วเดี๋ยวมันจะไปทำแบบนี้กับที่วัดอื่นอีกหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยย่ามใจมากเลยนะ
บุกเข้ามาอย่างที่คุณชนะบอกอะรถสัญจรผ่านไปมาไม่
ใจ ทำกันได้นะแบบนี้

ส่วนเรื่องของเวรกรรมก็ว่ากันไปนะคะ